นอกเหนือจากที่นายกออกมา

ก็ยังมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาการศึกษา
ปัญหาการจ่ายเงินแป๊ะเจี๊ยหรือว่าเงินยัด
ก็สั่งให้กระทรวงศึกษาธิการเร่งแก้ไขโดยด่วน
เพราะว่าจะทำให้เกิดปัญหาทำให้การศึกษานั้นล้าหลังด้วย
โรงเรียนก็ดำเนินการตามนโยบายนี้แล้วด้วยเช่นกันนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวในรายการคืนความสุขให้คนในชาติ
รวมถึงภาพรวมผลการดำเนินงานของรัฐบาล
ส่วนหนึ่งก็คือการแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาค่ะ
ที่รัฐบาลนั้นได้วางยุทธศาสตร์ที่ยั่งยืน
ตั้งคณะกรรมการอำนวยการลดความเหลื่อมล้ำ
วางแผนดำเนินการรายงานผล
และจัดคณะขับเคลื่อนลงไปในระดับพื้นที่ค่ะ
รวมถึงได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ไปแก้ไขปัญหาในเรื่องสถานศึกษาเรียกรับเงินแป๊เจี๊ยะจากผู้ปกครอง
เพื่อติดตั้งเครื่องปรับอากาศภายในสถานศึกษาเพิ่มเติม
ทำให้เรื่องนี้นะคะเป็นความเหลื่อมล้ำกระทบต่อผู้ปกครองที่ไม่มีเงิน
และต้องการให้ลูกได้เรียนในสถานศึกษาที่มีชื่อเสียง
เพราะฉะนั้นค่ะทางกระทรวงศึกษาธิการ
ก็นับว่าเป็นกลไกสำคัญของด้านการศึกษา
ถ้าหากว่าบุคลากรทุกคนคิดจะเอาเพียงประโยชน์
การศึกษาก็จะอ่อนด้อยลงเรื่อย
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการจ่ายเงินต่างก็ต้องมีกติกา
แต่ไม่ให้หวังแก้ปัญหาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เพราะต้องดูด้วยว่าแต่ละเรื่องนั้นมีความจำเป็นแค่ไหน
ฟังเสียงท่านนายกกันค่ะ ผมก็ได้คุยกับรัฐมนตรีไปแล้วว่าต้องต้องแก้ไขปัญหาเรื่องแป๊ะเจี๊ยะให้ได้ ว่าทำยังไง จะไม่ไปเรียกแป๊ะเจี๊ยะเพราะแป๊ะเจี๊ยะถ้าคนรวยมันก็ให้ได้ถ้าคน
นให้ไม่ได้ไงก็อยากให้ลูกไปเรียนโรงเรียนนี้ก็ไม่ได้เพราะไม่มีเงิน มันก็ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำความแตกต่าง เพราะเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง นายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าจะต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเอกชนข้าราชการนักการเมือง
ภาคส่วนจะต้องคำนึงถึงประเทศชาติมาก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ